ไหนก็พูดถึงเรื่องของการเกษตรนะ
เกษตรทำเงินวันนี้ฮะจะพาไปรู้จักกับเทคนิคในการปลูกทุเรียนอย่างไรให้ได้ผลดก
ติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ
ด้วยสภาพพื้นที่ที่แห้งแล้งอากาศร้อน
เกษตรกรที่อยากปลูกทุเรียนเขาจะทำอย่างไร
ปลูกทุเรียนต้องน้ำดีดินดีด้วยสิครับแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
ต่อให้อยู่ในสภาพพื้นดินสภาพอากาศที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาต่อ
การปลูกทุเรียนแต่พอรู้วิธีทำให้ผืนดินเย็นและมีความชื้น
นอกจากทำให้เกษตรกรวัย เจ็ดสิบห้า ปียิ้มได้แล้ว ที่แน่ๆ ทุเรียนมีรสชาติแบบนี้ด้วยครับ
เนื้อจะเหนียวหวาน สีเข้ม
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่นี่ครับสวนสุจินสวนทุเรียนวังทอง
บ้านดินทองตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของสวนคือคุณยายสุจินชนะปทินอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณยายสุจินเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีปลูกทุเรียนมานานร่วมห้าสิบปี
นับเป็นชาวสวนคนแรกนะที่มีการปลูกทุเรียนควบคู่กับมะพร้าวน้ำหอมแบบนี้ครับ
คุณยายใช้หลักการพี่เลี้ยงน้องพร้อมปลูกไม้ผสมผสานบนเนื้อที่ หกสิบสาม ไร่
คิดดูสิครับสภาพอากาศและดินไม่อำนวยต่อการปลูกทุเรียนเลย
แต่เกษตรกรก็หาวิธีในการจัดการปัญหาเหล่านี้ครับ
มูลสัตว์อะไรอย่างนี้มาปรับสภาพดินแล้วก็ใช้พวกชีวภาพเข้าช่วยเพื่อให้ดินฟู
แล้วปัญหาเรื่องฝนตกน้อยมีความแห้งแล้งและอากาศร้อน
คุณยายสุจินจัดการกับปัญหานี้อย่างไรครับ
คือร้อนเราจะเอามะพร้าวมาบังไฟให้อากาศมันจะเย็นหน่อย

เรากะว่าอีกสักสี่ปีทุเรียนแน่นขึ้นเต็มที่

ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างครับคุณยายสุจิน
ปีแรกยังไม่เต็มที่เพราะว่าเราไว้ไม่ได้ทุกต้น
แล้วเราไม่ได้ใช้บังคับเขาออกก็พอใจออกแค่ไหน
ถ้าต้นเล็กเราก็ต้องตัดกิ่งตัดดอกออกไม่ให้ไว้
ต้องได้ให้กำหนดของเขาเพราะต้นจะไม่โทรม
บนพื้นที่สวนสุจินสวนทุเรียนวังทอง
ปลูกทุเรียนเอาไว้หลายสายพันธุ์ทีเดียวครับ
ส่วนมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกควบคู่กับทุเรียน
ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นปีที่สองแล้วครับ
การดูแลทุเรียนในสวนแห่งนี้ใช้วิธีธรรมชาติล้วนเลยครับ
แต่ก็จะมีบ้างที่ใช้สารเคมีแก้ปัญหาเฉพาะจุด
ระหว่างรอทุเรียนก็ขายมะพร้าว
ทุเรียนเติบโตก็พร้อมขายสร้างรายได้เพิ่มด้วย
ที่แน่แม่ค้าพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนเลยนะครับ
เกษตรกรที่รู้จักกับวิธีการแก้ไขปัญหา
ก็ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ
สุดยอด

ใช่แล้วค่ะสายทุเรียนไม่ควรพลาด